ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตะบนปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นสิบแปดเมษายน นะฮะกล้องวงจรปิดในพื้นที่เนี่ยจับภาพผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ค่ะ
ซึ่งก็คือนางอาภาพรสุขีวัฒน์อายุยี่สิบแปดปีนะครับ
เขาเป็นภรรยาเก่ามาที่บ้านของอดีตสามี
ที่เขาอยู่กับภรรยาคนปัจจุบันโมโหมาเลยล่ะ
แล้วก็ก่อเหตุกราดยิงนะครับยิงใส่ไปหลายนัดอะ
ตอนนั้นอดีตสามีเขานั่งอยู่ที่จักรยานยนต์เขาเห็นแล้วเขารีบบอกให้
ภรรยาปัจจุบันเขารีบหลบไปในบ้าน ตัวเขาก็หลบ
แต่กระสุนนัดหนึ่งมันยังทะลุรถยนต์ที่จอดอยู่ที่หน้าบ้าน
แล้วพุ่งไปโดนขาของภรรยาคนปัจจุบันของฝ่ายชายเขาบาดเจ็บ
คนเจ็บเนี่ยเป็นหญิงสาวอายุสามสิบห้าปีนะครับกระสุนเข้าหน้าแข้งนะฮะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุนะครับหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ย
ก็ไปมอบตัวกับตำรวจนะครับ แล้วก็ได้รับการประกันตัวไปแล้ว
สาเหตุฝ่ายชายบอกว่าก็เนื่องจาก ภรรยาเก่าของเขากับภรรยาคนปัจจุบันเนี่ย
ก็มีปัญหา ทะเลาะวิวาสอะไรกันมานานพอสมควร
พยายามที่จะให้สงบศึกกันแล้วมันก็ไม่จบกันสักที
ถึงขั้นเคยไปแจ้งความกันหลายครั้งแต่ก็ยังโต้กันไปโต้กันมาไม่เลิก
แล้วสุดท้ายก็มีเหตุนี้เกิดขึ้นจนได้นะครับ
ล่าสุดนะครับ ฝ่ายที่ถูกยิงเนี่ยที่บาดเจ็บ
เขาก็ไม่สบายใจเพราะฝ่ายก่อเหตุได้รับการประกันตัวออกมานะครับ
ทั้งตัว ฝ่ายชายเองแล้วก็ภรรยาคนปัจจุบันเนี่ย
แต่ไม่สบายใจเนื่องจากมองว่าอีกฝ่ายหนึ่งขับรถมา
พร้อมกับเอาปืนมาด้วยแบบตั้งใจมาก่อเหตุ นะฮะ
โดยวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้ไปที่บ้านของผู้ที่ก่อเหตุนะ
ฝั่งผู้ก่อเหตุได้เจอแม่ของหญิงสาวคนก่อเหตุ
บอกกับทีมข่าวของเราสั้นว่าไม่ขอให้ข้อมูลก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าตอนนี้ ลูกสาวของเขาได้ประกันตัวแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านของพี่สาว
แต่ยืนยันว่าปืนที่ลูกสาวเอาไปก่อเหตุไม่ใช่ปืนของพ่อนะ
อยากให้เรื่องนี้จบขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการต่อไปก็แล้วกัน
ส่วนประเด็นที่วันเกิดเหตุทางฝ่ายชายบอกว่าพยายามห้ามแล้วนะ
แล้วก็บอกว่าเพิ่งจะโทรคุยกับพ่อกับแม่นะของฝ่ายคนก่อเหตุ
เพื่อให้เคลียร์กันให้จบอะไรพวกนี้
แต่ลูกสาวกลับตะโกนใส่สายโทรศัพท์ไปว่า พ่อเขามีปืน
เดี๋ยวจะเอาปืนมาเดี๋ยวจะไปจัดการเนี่ยแม่บอกว่าอันนี้ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเขาพูดไปด้วยอารมณ์อะไรหรือเปล่า
แต่ยืนยันว่าปืนที่ลูกสาวเอาไปใช้เนี่ยไม่ใช่ของพ่อ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับหนึ่งในเพื่อนบ้านนะที่อยู่ใกล้กับบ้านของคนก่อเหตุ
บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นคนก่อเหตุไปทะเลาะกับใครรุนแรงแบบนี้มาก่อนนะ
แต่จากที่เคยพูดคุยกันก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนอารมณ์ร้อนจริง
ส่วนพ่อหญิงสาวคนก่อเหตุเคยเป็นอดีตทหารนะฮะ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็มีพี่ชายเป็นตำรวจอยู่ในพื้นที่กาญจนบุรีนี่แหละ
ความจริงแล้วครอบครัวนี้เขาก็เป็นคนดีไม่เคยมีปัญหากับใคร
ทันทีที่รู้ข่าวว่าหญิงสาวคนนี้ไปก่อเหตุแบบนี้ก็ตกใจมาก

เนื่องจากเขาก็มีลูกเล็กอยู่สองคนที่ต้องดูแล
คือถ้าจะไปก่อเหตุอะไรแบบนี้เนี่ยก็ควรจะนึกถึงลูกบ้าง
ส่วนตัวผู้ต้องหานะครับเราก็พยายามที่จะสอบถามไปนะครับ
แต่ว่าเขาก็ได้ฝากบอกผ่านตัวแทนมานะ
บอกว่ายังไม่ขอพูดอะไรมากยังไม่อยากให้ข่าวอะไร
เนื่องจากตำรวจบอกว่าขอให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการต่อไปก็แล้วกัน
ส่วนฝั่งคนเจ็บ ที่เราตรวจสอบไปคือตอนนี้กำลังเตรียมทนายร่างหนังสือร้องขอการคุ้มครองพยาน
จากทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาญจนบุรี
เนื่องจากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะฮะ
เพราะว่าผู้ต้องหาก่อเหตุขนาดนี้แต่ได้รับการประกันตัวไป
ความคืบหน้าของคดีนะครับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีบอกว่า
อยู่ในระหว่างการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องซึ่งตอนนี้ยังสอบปากคำพยานไม่เสร็จ
ปืนที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุยังไม่สามารถยืนยันได้ว่านำอาวุธปืนนี้มาจากใคร
ตรวจสอบเบื้องต้นรู้แต่เพียงว่าเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้อง
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการส่งไปตรวจพิสูจน์ว่าเป็นของใคร และเข้าข่ายสนับสนุนให้มีการก่อเหตุหรือไม่
ถ้าเข้าข่ายก็ต้องเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม ส่วนเรื่องการสอบสวนผู้ต้องหานั้น ผู้ต้องหาที่มามอบตัวสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ก็เลยให้ประกันตัวไปส่วนเรื่องแรงจูงใจเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง